จะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาไปขอโชคขอลาบจากแม่ย่าตะเคียนทองที่มีอายุเก่าแก่เป็นพันพันปี
ขจีณวัดท่ามะเขือ ขอพลังบุญพลังอำนาจนี้
จงมอบให้แม่นางตะเคียนจงมีโชคมีลาภเปิดโชคเปิดลาภในใบนี้ให้มีโชคมีชัยและ

ดีใจจนร้องไห้เลย ไม่ได้ดีใจแต่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลก
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศในพิธีบวงสวงเรือแม่ย่าตะเคียนทอง
แม่ย่าศรีปฐุมมาที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ผู้หญิงรายนี้ เนี่ยค่ะมีอาการแบบนี้
แล้วก็เหมือนกำลังจะยื่นกระดาษให้ร่างทรงด้วยนะตอนแรก
แล้วก็มีอาการแปลกเหมือนเหมือนชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือน
มีอะไรเข้าสิงตัวสั่นร้องห่มร้องไห้ออกมาอย่างดัง
แล้วสักพักหนึ่งก็ผึบล้มพับไปต่อหน้าต่อตา
ผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับซึ่งในการบวงสวงเนี่ยนะ
คุณผู้ชมก็จะมีนี่ด้วยการไล่รำ
แล้วก็มีการจัดทำบุญถวายพัฒนาหารเช้ากับพระสงฆ์ห้ารูปด้วยกัน
และพิธีบวงสวงถวายเครื่องสังเวยด้วยนะคะเพื่อเป็นการสร้างบุญกุศล
แก่เรือแม่ย่าตะเคียนทองและขอโชคขอลาบกับแม่ศรีปฐุมมาด้วย
ก็จะมีประชาชนแล้วก็บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยค่ะ
เข้าร่วมพิธีกันมากมายอย่างที่เราเห็นหน้าบรรยากาศ

จากที่มีเรื่องราวประหลาดใจแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่าขณะทางร่างทรงเนี่ยกับชาวบ้านเนี่ยจุดเทียนจุดทูบ
เพื่อทำการเบิกเลิกเบิกทรัพย์ตามความเชื่อ

คุณขาจู่ร่างทรงเนี่ยก็มีอาการแปลก
นี่ลักษณะเหมือนถูกเข้าสิงอีกแล้ว

นั่งร้องห่มร้องไห้เหมือนกัน

แล้วก็เรียกคนที่เกิดวันที่สี่และวันที่ยี่สิบสองเข้ามาหาเขาหน่อย
เขาบอกว่าเรียกเข้ามาเพื่อจะทำการเขียนอะไรบางอย่างในกระดาษ
สิ่งที่เขียนลงในกระดาษเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยสักคนนะ
ใช่งงเหมือนกันไม่รู้ว่าต่างเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไร
หลังจากนั้นร่างทรงก็ทำพิธีหยดเทียนลงในขันน้ำมนต์
แล้วร่างทรงก็บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวจะมีเรือตะเคียนทองขึ้นมาอีกทั้งหมด
ลำในเวลาอันใกล้นี้
สำหรับเรือแม่ย่าตะเคียนทองนะคะคุณผู้ชม
คือความยาวของต้นเนี่ยยาวหกเมตรกว้างสี่สิบเซนติเมตร
และอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปี
ถูกพบในแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชร
ในพื้นที่ของนายสำรวยเสริมสุขภัยศาลนะคะ
อยู่ที่เนี่ยตำบลคลองขวางอำเภอไซน้อยจังหวัดชนบุรี

แล้วก็มีการอัญเชิญเอามาไว้ที่นี่
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านที่รู้ข่าว
แวะเวียนกันมามากมายเลย
ก็คือหวังว่าจะมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทองกันนั่นแหละคุณผู้ชม
แต่มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ยังไงคุณผู้ชมดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันมากค่ะ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็นประเพณีเป็นความเชื่อที่เขาทำเพื่อความสบายใจนะ